อาการของไวรัสซิกากับโรคไข้เลือดออกนั้น

แต่เปรียบเทียบให้เห็นความชัดเจนว่าเหมือนอย่างไรต่างอย่างไร

ภาหะสำคัญในการแพร่ระบาดของโรคนี้แน่นอนครับ
คือเจ้ายุงลายลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ
แต่ความแตกต่างที่น่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของระยะฟักตัว
รวมถึงในเรื่องของ การฟักตัวนั้นระยะสั้นยาวเนี่ยจะแตกต่างกันครับคุณผู้ชม

ในด้านนู้นนั่นคืออาการของไข้เลือดออกนะครับ
ระยะฟักตัวจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณ สามถึงสิบสี่ วัน
ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงแปด วันเป็นตัวเลขโดยเฉลี่ย
ในขณะที่ซิกาครับระยะฟักตัวจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด วัน
คือประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ สั้นที่สุดเนี่ยสามวันจะระยะฟักตัวเห็นภาพชัดเจน
แต่ยาวนานที่สุดนั้นคือกินเวลาเกือบๆจะสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับ
นี่คือเรื่องราวของระยะฟักตัวของเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ

ในหน้านี้คุณผู้ชมจะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
คืออาการของโรคไข้เลือดออกอาการที่จะเกิดขึ้นก็คือมีอาการไข้ลอยครับ
อุณหภูมิสูงประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
จะปวดเมื่อยตามตัวครับนี่คือลักษณะของอาการผู้ป่วยจากโรคไข้เลือดออก
นอกจากนี้นะครับตับก็จะโตกดแล้วเจ็บ
ระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติถ่ายแล้วเป็นสีดำ
มาครับมาดูอาการของไวรัสซิกากันบ้างนะครับคุณผู้ชม
อาการของซิกานั้นจะมีไข้อ่อนเพลียลักษณะคล้ายๆกันกับไข้เลือดออกครับ
แต่ว่าจะมีผื่นตามตัวที่สำคัญคือจะปวดเข้าไปในข้อ
นอกจากนี้ยังพบว่ายังมีตาเนี่ยตาแดงเยื่อบุตาอักเสบ

อาการจะทุเลาเองประมาณ สองถึงเจ็ด วันครับ
นี่คือลักษณะอาการของไข้ซิกาครับคุณผู้ชม
เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าความเหมือนความต่างนั้นเป็นอย่างไร

ข้อมูลถัดไปนั้นนะครับเป็นการเผยแพร่ให้เห็นว่า
ถ้าเกิดว่าเราไปดูเปรียบเทียบโรคไข้เลือดออกกับโรคไข้ซิกานั้น
มีความแตกต่างเพิ่มเติมกันอย่างไร

หลักๆแล้วเราสามารถที่จะควบคุม
ในเรื่องของแหล่งเพาะพันยุงได้
ปัจจัยแวดล้อมต่างได้ครับ
และควบคุมในเรื่องของตัวบุคคลนั่นเอง
ถ้าหากว่าจะพูดถึงผลกระทบที่น่าเป็นห่วง
ของโรคไวรัสซิกานั้น
นั่นก็คือจะทำให้เด็กที่เกิดมานะครับคุณผู้ชม
มีสมองเล็กผิดปกติและอาจจะมีความพิการ
ซึ่งจะทำให้เกิดภาระในแง่ของการดูแลเด็กคนนั้นในระยะยาว
หลายประเทศณขณะนี้จึงต้องเอาจริงเอาจังแล้วก็เข้มงวดครับ

พูดง่ายก็คือว่าไวรัสซิกานั้น
อาจจะมีลักษณะอาการและทำให้เด็กพิการคล้ายๆกันกับหัดเยอรมันนั่นเองนะครับ
ดังนั้นบราซิลเองเขาเข้มงวดกับเรื่องนี้มาก
เพราะเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์
จะมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก
และเด็กที่เกิดมาจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ
นี่คือการเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่า
ความแตกต่างและความเหมือนกันของโรคไข้เลือดออกและโรคซิกานั้นเป็นอย่างไร